รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันห้าคนครับ
มีผมมีแม่มีน้ามียายแล้วมีหลานครับ
เหมือนผมอยู่ไม่นิ่งหรืออยู่นิ่งไม่เหมือนคนทั่วไปครับ

ก็คือหมดเงินในการรักษาน้องเยอะมาก

ค่ายาครั้งละ หกพัน กว่าบาท
ต่อหนึ่งเดือนที่เราจะต้องไปเสีย
น้องลิฟเขาไม่เคยเจอพ่อเขาเลยตั้งแต่เกิด
เพราะว่าพ่อเขาหายสาบสูญไปในตอนสึนามิเมื่อปีสี่

ก็ไปตามทุกที่ที่ไปได้แต่ก็ไม่มี
สงสารแม่คือแม่เป็นคนที่ทำงานหนักมากครับ
ถ้าโตขึ้นมาผมจะทำงานที่ดีๆเพื่อให้แม่กับยายสบายขึ้นครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
นี่เป็นแฟนรายการของเรานะครับแน่นอนครับ

เปิดไทยรัฐทีวีของท่านขึ้นมาช่องสามสิบสองครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงเลยนะครับ
พบกับเราได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ชื่อรายการของเราก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเพลงลูกทุ่งแน่นอน

แต่ตอนนี้เปิดโอกาสให้กับเด็กนะครับในตอนที่ชื่อว่า
นักสู้รุ่นจิ๋ว

ไม่ว่านักสู้รุ่นไหนถ้าเกิดร้องได้ครบสิบเพลง
หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
นักสู้รุ่นจิ๋วที่อยู่กับเราในขณะนี้นะคะคุณผู้ชม
อาจจะเคยชมภาพชีวิตไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว

ท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาแล้วเจอกันในสัปดาห์นี้
คุณผู้ชมคะเป๊กจะเท้าความให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันก่อนว่า ในส่วนของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ตั้งท้องแล้วสามีสูญหายค่ะ ความสะเทือนใจนั้นสูงแน่นอน ชีวิตช่างโหดเกินกว่านวนิยายจริงๆคุณผู้ชมคะเรื่องราวในครั้งนี้
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ
อยากให้ไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

ผมเด็กชายชวิตนามสกุลรัตกุลครับ

มาจากโรงเรียนอำมาตย์พนิชกูล

ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันห้าคนครับ
มีผมมีแม่มีน้ามียายแล้วมีหลานครับ
ชื่อเอค่ะ เป็นแม่ของน้องลิฟ

เนื่องจากไข้สูงแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
หมอแจ้งว่าอาจจะเป็นเพราะออกซิเจน
ไปเลี้ยงสมองไม่ทัน

จนน้องสักประมาณสองขวบครึ่งถึงสามขวบ
น้องไม่ไม่พูดไม่สบตา

พอสั่งอะไรปุ๊บน้องจะไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ
เดินปลายเท้าเหมือนเด็กเต้นบัลเล่ต์
แล้วมือก็จะสะบัดตลอดเวลา

แล้วก็รักษามาตั้งแต่สองขวบห้าเดือน

ทุกวันนี้รักษาโดยการทานยา
ก็คือหมดเงินในการรักษาน้องเยอะมาก
ตั้งแต่เล็กๆจนถึงปัจจุบัน
ค่ายาครั้งละ หกพัน กว่าบาท
ต่อหนึ่งเดือนที่เราจะต้องไปเสีย

ต้องจ่ายนอกที่โรงพยาบาลเอกชน

ผมเป็นเด็ก แอล ดี และ hyper ครับ
เหมือนเอาน้ำยิงกับน้ำล้อมมาผสมกันครับ
มันแปลกในตัวผมมาตั้งนานแล้วครับ
รู้สึกว่าเหมือนผมอยู่ไม่นิ่งหรืออยู่นิ่ง

ผมต้องกินยาวันละสองเม็ดเพื่อให้อยู่นิ่งครับ
ถ้าไม่กินผมจะเดินตลอดครับ
น้องลิฟเขาไม่เคยเจอพ่อเขาเลยตั้งแต่เกิด
เพราะว่าพ่อเขาหายสาบสูญไปในตอนสึนามิเมื่อปีสี่
คืนก่อนสึนามิประมาณ สองสาม วันนะคะรู้สึกปวดท้องเหมือนกับเหมือนเด็กจะคลอด
ก็เลยขึ้นขึ้นฝั่งกลับมาไปหาหมอ

หมอก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลเพื่อฉีดยา
วันที่กำลังจะกลับวันเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะสึนามิก็ขึ้นพอดี
แม่ก็เลยไม่ได้กลับไปที่เกาะอีกเลย
แล้วพ่อเขาไปทำงานที่ไล่เล
ก็ไม่มีข่าวคราวก็คือหายไปตอนช่วงสึนามิ
ก็เลยสาบสูญไปเลยไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นตายร้ายดียังไง
ก็ไปตามทุกที่ที่ไปได้

บ้านเพื่อนเขาบ้านญาติเขาแต่ก็ไม่มี
ทุกวันนี้ก็เขาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าลูก
แล้วลูกเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ

คิดว่าเขาจะอยู่ในสังคมได้ยังไงในต่อไป

ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะคะเข้าเรียนหนังสือได้
เมื่อก่อนคิดว่าเขาเรียนหนังสือไม่ได้เพราะเขาเขียนหนังสือไม่ได้

แต่คุณยายยอมทุ่มเททุกอย่าง

ตั้งแต่ยายรู้ว่าหมอบอกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษ
ตอนอายุสองขวบแปดเดือน
ยายก็เอาไปเลี้ยงเองทำงานด้วย

เราก็ สู้เพื่อชีวิตของเขานะ

เขาจะให้ผมทำงานที่ดีครับ
สงสารแม่คือแม่เป็นคนที่ทำงานหนักมากครับ
แม่ผมทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรมครับ
ต้องทำความสะอาดพวกเตียงนอนและห้องน้ำครับ

เหมือนคนท้องแปดเดือนเก้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนใหญ่ตลอดเวลาโดยที่โดยที่มันไม่ยุบเลย
เหนื่อยง่าย เป็นหวัดง่าย ไข้ง่าย
แล้วเราเป็นหอบหืดประจำด้วย
ก็เลยกลายว่าพอทำนิดหน่อยแล้วก็เหนื่อยแล้ว

อีอ้วนไอ้อ้วนโดยที่เขาไม่รู้ว่า
คำที่เขาเรียกเราบางทีเราไม่อยากอ้วนนะ
แต่มันเป็นโรคที่มันเป็นเองโดยที่เราไม่อยากให้เป็น

เพราะหมอบอกว่าโรคนี้ คือคุณต้องดูแลตัวเองนะ
ถ้าโตขึ้นมาผมจะทำงานที่ดี
เพื่อให้แม่กับยายสบายขึ้นครับ
แม่จะไม่ต้องได้ทำงานหนักครับ
แม่รู้ว่าลิฟมันอยากให้แม่พักผ่อน
แต่ทุกวันนี้ที่พักผ่อนไม่ได้ก็ก็เพราะเขา
เราต้องเต็มที่บอกเขาแล้วว่าลิฟต์เรียนได้เท่าไหร่
รีบเรียนลูกเพราะแม่กับยายไม่ได้อยู่กับน้องตลอด
เพราะโรคของแม่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ วันไหน
ขอบคุณนะแม่ที่ทำให้ผมมาถึงจุดสิ่งนี้ได้นะครับ
รักนะลูกตั้งใจเรียนนะครับ

เรามาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนล่าสุดนะครับ

สู้เพื่อยายและแม่ที่ไม่แข็งแรงเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลีฟ

วันนี้ลิฟต์มากับครอบครัว

มีคุณแม่นะคะสวัสดีคุณแม่นะคะ

คือสัมผัสได้ถึงความ

ที่จะต้องสู้ในวันที่
คุณพ่อของน้องลิฟต์หายไปจากเหตุการณ์ซึนามิ

ก็คือแม่กับพ่อเขาแยกกันทำงานนะคะ
แม่อยู่เกาะพีพีส่วนคุณพ่อเขาอยู่ไล่เล

พนักงานโรงแรมคุณแม่ก็เป็นพนักงานโรงแรม

ใช่ค่ะขนาดข้างทั้งคู่ขนาดเข้าคู่หมดทั้งคู่
ณวันที่คุณแม่ต้องขึ้นขึ้นบกเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือเจ็บท้องน้องแล้วก็เพื่อนบอกว่างั้นก็ขึ้นไปตรวจ
เพราะว่าน้องเพิ่งจะไม่ถึงเกณฑ์คลอดแต่ปวดคือปวดมากคือมีน้ำเดินด้วยอะไรด้วยก็เลยอะขึ้นมา

เดือนแล้วพอตรวจคันแล้วเป็นไงฮะ
ก็คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลหมอบอกว่าน้องปากมดลูกเปิดแล้วแต่ว่าอายุครรภ์ช่วงนั้นน้องปอดยัง ไม่แข็งแรงก็เลยให้ฉีดยา ไม่ให้ไม่ให้คลอดอะค่ะ

ก็ขึ้นมาประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คือ ยี่สิบหก เช้า
ก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อจะกลับซึนามิขึ้นตอนเก้าโมง
ก็คือ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย

ก็ห่วงพ่อเขาแต่ว่าไม่คิดว่า พ่อเขาจะอยู่เพราะว่าโรงแรมพ่อเขาจะอยู่ด้านบน
แต่พอโรงแรมด้านล่างอะค่ะที่เป็นบาร์คือลาบเป็นหน้ากองเลย ก็ต้องตามหากันญาติก็ไปตามด้วย
ช่วงนั้นเกาะทุกอย่างโดนปิดการสื่อสารโดนปิดโดนปิดทุกอย่างเลย

ก็ต้องสู้อะค่ะเพราะมีเขาแล้ว

เพราะว่าญาติแฟนก็เสียพอสักประมาณเจ็ดวันศพที่ตายในทะเลตายในเกาะจะลอย ใช่ จะลอยกลับมา
ก็จะไปดูศพทุกครั้งที่มีใครมาแจ้งว่าเออมีศพขึ้นนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ไปกัน
ตามหาอยู่กี่เดือนกี่วันครับคุณแม่
ก็ ช่วงนั้นก็จนคลอดเขาอะค่ะก็ไปทุกที่ไปบ้านเพื่อนเขาไปบ้านญาติที่คิดว่าเขาน่าจะไป ก็ทุกที่ก็ไม่เจอ ครับ
ญาติเขาเองก็ไม่เจอ ดูศพก็คือศพตอนนั้นคือสภาพมัน

ทั้งน้ำซัดทั้งปลากัด ขึ้นขึ้นมานี่คือมีแต่ปลากุ้งหอยติดมากับศพหมดต้องมาตรวจ ไอ้ปลายนิ้วมือถึงจะรู้ว่าเป็นใคร
ตามหากันตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องเจ็ดเดือนยันคลอดเลยว่ากัน
ค่ะน้องมาคลอดสิบสองมกราสี่แปดน้องคลอดก่อนกำหนดด้วย
หลังจากคลอดลูกแล้ว คุณแม่ได้ไปตามหาอีกไหมคะ
ก็รอจนแบบไปได้อะค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกเอง

ใช่พ่อแม่พ่อแม่เขาก็ตามด้วยแล้วก็อาศัยอยู่บ้านเขาจนเกือบปีนะคะแล้วก็ที่บ้านก็ไปรับกลับมา
คุณแม่เอ ถ้าตอนนี้สามีดูอยู่
ถ้าพ่อเขายังอยู่ก็อยากให้พ่อเขาเจอกับลูกเขาสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่เจอ ก็สู้ สู้มาสิบสี่ปีแล้ว สู้ตั้งแต่

ไม่สบายจนทุกวันนี้เขาดีขึ้นเราก็สู้มาคนเดียวมีแม่เราคอยช่วย

เหนื่อยเหนื่อยนะแต่แต่ไม่ท้อเพราะเห็นหน้าลูก
ถ้าสื่อสารกันได้มีโอกาสได้พูดกันสักครั้งหนึ่งอยากบอกอะไรกับสามีคะ
ก็บอกเขาว่าลูกสบายดีนะ
เราก็จะดูแลให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดวันใดวันหนึ่งถ้าเกิด
พ่อเขายังอยู่เขาคงกลับมาหาลูกเขาเอง
แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยู่เราก็ทำใจแล้ว สู้อย่างเดียว

ลิฟต์ ไปกอดแม่ทีนึงไป
ก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่คราวซึนามิ
ลูกก็คลอดก่อนกำหนดนะพี่เอมีปัญ
หาเรื่องการพัฒนาการที่ช้าทีนี้ขั้นตอนการรัก

มายังไงบ้างอะคะ ช่วงแรก ๆ ที่พาไปไว้เนื้อ
บางทีถึงขั้นว่าเดินออกไปนอกโรงเรียนก็มี
ครูก็ต้องไปตามกลับมาแล้วครูก็เลยแบบ
คุณแม่น้องเป็นไหมคุณแม่พาไปหาหมอไหม
คือพัฒนากรน้องมันไม่ได้นะแม่

แม่รับได้ทุกอย่างขอให้บอกว่าลูกเป็น
เราจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นใช่
น้องก็รักษาตั้งแต่ไปไว้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ
ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่
คือเริ่มแต่จับของหัดเดิน
ต้องบริหารไว้ทั้งกล้ามเนื้อปากเพดานลิ้น
คือน้องต้องหัดออกเสียงทุกอย่าง
น้องนี่รักษาถึงขั้นฝังเข็มนะคะ
เข็มจะอยู่ข้างหลังน้องอาทิตย์หนึ่งเป็นเข็มเล็ก
ปักตามแนวสันหลังเพื่อปรับการเดินของน้อง
เมื่อก่อนน้องจะเดินเหมือนปูอะค่ะเดินเอียงไปเอียงมา
ก็ปรับจนน้องเดินตรงได้ทุกวันนี้

ปรบมือให้นี่เพราะว่าแค่สตาร์ทก็ยังยุ่งยากอย่างนี้เลย
เริ่มจากการปรับกล้ามเนื้อปรับกระดูกสันหลัง

หลังจากเดินตรงฝังที่หัวอีกคุณแม่
เพื่อเปิดสมองให้ รู้สึกว่าเส้นประสาทกับไอ้ที่ว่าเขาเรียกไฟฟ้าสถิตในประสาท เข้าตามช่อง
แล้วน้องก็จะมีสมาธิขึ้นแล้วก็กินยาควบ

คือเด็กปกติทั่วไปจะเป็นเฉพาะโรคแค่โรคเดียว
ลิฟจะเป็นเคสหนึ่งในออทิสติก
แต่ออทิสของลิฟต์ก็คือจะเป็นคนเดียวที่พิเศษคนอื่น
คนอื่นก็จะเป็นออทิสก็ออทิสเลย

แต่ลิฟต์มาเบิ้ลคือสองอย่างในคนเดียว
ก็เลยต้องปรับทุกอย่าง

กว่าเราจะออกมาเป็นอย่างนี้
สูตรสำเร็จของคำว่าลิฟต์ในทุกวันนี้
เป็นห่วงอะไรแม่มั่งเป็นห่วง
เป็นห่วงว่าแม่ทำงานหนักมากครับ
แบบนั้นผมว่ามันจะช่วยหาตังค์ให้แม่แบบนั้น

ตอนนี้อยู่บนเวทีตรงนี้

ที่ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ลิฟต์จะช่วยคุณแม่หาตังค์

หาทุนไปช่วยแม่กันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องที่จะต้องปรับแล้วก็จูนกันอีกเยอะเลยในบอดี้เราเนี่ยนะ

ตอนนี้ก็เหมือนกันทุกคนครับมารายการของเรา

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
หมื่นครับหกหมื่นบาทครับ

ทำไมน้องลิฟต์ถึงอยากได้เงินหกหมื่นบาทครับ

เอาไปไว้เรียนด้วยครับ
จริงแล้วมันก็สำคัญทั้งสองอย่างเลยนะครับ
ช่วยแม่ตอนนี้ก็คือสำคัญช่วยให้ครอบครัวเรารอด
แต่ถ้าจะช่วยระยะยาวคือต้องเรียน

ก็คือลิฟต์ก็จะกลับมาดูแลคุณแม่

เพราะฉะนั้นลิฟต์ต้องร้องให้ได้อย่างน้อยสี่เพลงขึ้นไป

อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

วันนี้คุณแม่จัดยาแบบเซ็ตพิเศษนะฮะ

อาจจะเห็นว่าทำไมลิฟต์ถึงนิ่งนะคะ

วันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็ให้ยามาเพื่อให้นิ่ง

ครับ ไหวเปล่า ไหวอะสูดหายใจลึกๆก่อนสูดหายใจลึกๆอ่ามันจะต้องดีมากแน่ๆเลยอะสูดหายใจเข้าอีก ไหวครับ
ลิฟต์คนเก่งต้องทำได้แน่เลย

แม่ครับผมจะทำเพื่อแม่นะครับ

แต่ว่าตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ

เพลงแรกนี้ลิฟต์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้ลิฟต์มีสมาธินะลูกนะ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

โอม
จะเป่ากระถามหาแล้วรวย
ดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาบเล่
ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอม
จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง
ให้ฉันมีชื่อกล้องอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องกระทาทั้งปี

ผลบุญเกื้อน
ถ้าปองรักใครแล้วขอยาย
เบื่อเหล้า
หอม
มัวเป่ากระถามหาลัย
แฟนผมมีรักใหม่สิ่งสดใส

มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่าคาถา

อวัยวะด้านล่างตับลำไส้กระเพาะลอยขึ้นมาทับปอด

รู้ไหม แม่ทำงานหนักเลยเพื่อครอบครัวเราลิฟรู้ไหม รู้ครับ รู้ครับ อยากบอกอะไรกับแม่มั่ง ผมจะทำเพื่อแม่ทุกอย่าง
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต